เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็หัวร้อนเหลือเกินนะครับ
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาก็มีพ่อเนี่ยทำงานเป็นพนักงานของสถานีรถไฟเพชรชบุรี
โมโหพ่อไปขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้ค่ะนะไปลงกับผู้โดยสารในสถานีรถไฟนะฮะ
เอามีดสปาต้าเนี่ยไปไล่ฟันเขาบาดเจ็บนะครับ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในสถานีรถไฟเพชรบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะฮะ ใส่เสื้อสีดำเดินเข้าไปในสถานีถือมีดสปาต้า
คือตรงไปหานี่ไปเจอผู้โดยสารในสถานีเนี่ยไปฟันเขาเลยนะครับ

นี่แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
คือไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขานะฮะ
คือไประบายอารมณ์ที่โมโหพ่อ
ไปขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้นะครับ
เราได้คุยกับแฟนของคนเจ็บนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณบ่ายโมงนะฮะ
กับแฟนนุ่มคนเจ็บก็คือนายสถาพรทิมเมฆนะครับ
มาจากโคราชมาลงรถไฟที่สถานีเพชรชบุรี
นี่คนเจ็บนะฮะซ้ายมือดูสิครับมือเห็นไหมฮะ
ตอนนั้นเนี่ยทางสถาพรแฟนของเธอกำลังนั่งพักอยู่ที่ชาญชาลา

ก็มีคนก่อเหตุนั่นแหละขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็เดินเข้ามาด้านในถือมีดสปาต้ามานะฮะ
แล้วก็มาฟันใส่นี่ทีแรกเนี่ยมาฟันใส่ ทางคุณสถาพรนะฮะคุณสถาพรก็พยายามยกมือขึ้นมาป้องไงฮะ
พอยกมือขึ้นมาป้องก็เลยถูกฟันเข้าที่แขนเข้าที่หน้าอกนะครับ
เข่าซ้ายข้อมือซ้ายก็โดนนะท้องแขนซ้ายฝ่ามือซ้ายเป็นแผลชะกัน
ตอนนั้นเนี่ยทาง คุณดอกอ้อนะฮะแฟนของคนเจ็บบอกว่าพอเห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
คนก่อเหตุได้ยินเสียงว่าตำรวจเนี่ย ก็เลยรีบวิ่งออกไปแล้วก็ไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
โอ้โหแล้วคุณสถาพรนี่หนักนะครับท่านผู้ชมครับนี่ท้องแขนด้านซ้ายนะแขนซ้ายนะ
มือเนี่ยเอ็นข้อมือนี่ขาดสองเส้นนะครับเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดหนึ่งเส้นมีแผลต้องเย็บอีกหลายแห่ง
ซึ่งคุณสถาพรนี่โดนมาถึงตรงนี้ด้วย ยืนยันว่าไม่รู้จักจริงๆนะฮะไม่เคยมีเรื่องอะไรกับคนก่อเหตุมาก่อนเลย
ถ้าแฟนหนูไม่เอาเข่าซ้ายขึ้นมาป้องกันตัวเองแล้วก็มือป้องกันตัวเองคือเขาโดนฟันคอไปแล้วนะคะ
อันนี้นะคะ น้องๆทางแฟนรู้จัก ผู้ก่อเหตุไหม ไม่รู้จักเลยค่ะหนูไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ได้บอก วัตถุประสงค์ว่าเขาจะ มาก่อเหตุนี้เพื่ออะไรอะค่ะ
ความคืบหน้าทาง คดีนะ ครับพัน ตำรวจเอก วัญชัย ขาวรำผู้กำกับการสภ.ถ้าแฟนหนูไม่เอาของฝาขึ้นมา ป้องกันตัวเอง เมืองเพชรบุรี
บอกว่าขณะนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับคือนายสุวิจักรแซ่ลิ้มอายุยี่สิบปีนะฮะ
เป็นลูกชายของพนักงานในสถานีรถไฟเพชรบุรีนั่นแหละ คาดว่านายสุวิจักรเนี่ยคงจะโมโหพ่อไปขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้
อารมณ์เสียก็เลยมาลงกับคนอื่นซึ่งเป็นผู้โดยสารในสถานีรถไฟนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มามอบตัว แต่ว่าตำรวจเนี่ยได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ
เพราะว่าหลักฐานการก่อเหตุมันชัดเจนนะครับ